ครอบครัวของพรานเก่งเดินทางไปรับศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับ
หลังจากที่ส่งมาชนะสูตรนะฮะเจอศพพรานเก่งเมื่อวานนี้นะครับ
ที่พื้นที่ป่าเขาเขียวเขาชมพู่หลังจากที่พรานเก่งซึ่งเชี่ยวชาญการเดินป่าในพื้นที่นั้นเหลือเกินนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยป่าแห่งนั้นเนี่ยหายเข้าไปตั้งแต่สิบห้าสิงหาคมหากันอยู่นาน
สุดท้ายเมื่อวานเจอศพสภาพเหลือแต่โครงกระดูกแล้วนะครับ
เนี่ยฮะส่งมาชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับวันนี้ญาติญาติมารับศพนะครับ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา ทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งภรรยาของพรานเก่งนะครับ
นี่ฮะช่วงบ่ายวันนี้เองครับที่เดินทางไปรับศพกัน บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วฮะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ภรรยานะครับไปติดต่อขอรับศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองน้ำเขียวจังหวัดชนบุรี
คุณพ่อเองก็จุดทูบหนึ่งดอกนะครับ

เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นเดี๋ยว
เล่าให้ฟังอีกทีนะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะครับ
เรื่องของพรานเก่งนะครับทุกผู้ชมครับนายเสน่ห์เฟื่องฟูอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ

นะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันหาในพื้นที่
เขาเขียวเขาชมพู่ที่จังหวัดชนบุรี
หาอยู่สิบเก้าวันนะครับเพราะว่าพรานเก่งเนี่ย
เข้าไปหาของป่าขาดการติดต่อไป
ตั้งแต่เย็นวันที่สิบห้าสิงหาคม
และนี่เป็นภาพเมื่อวานนะครับที่ไปเจอศพ

เมื่อบ่ายเมื่อวานนี้ชุดค้นหาไปพบศพพรานเก่ง
อยู่ในจุดที่เรียกว่าโกรกยายจร
ซึ่งห่างจากศูนย์อำนวยการค้นหาที่อยู่ตีนเขา
ประมาณสามกิโลเมตรแบบนี้นะครับ
สภาพศพที่เจอก็คือเหลือแต่โครงกระดูกแล้วนะครับ
แต่ว่าเสื้อผ้าของพรานเก่งยังอยู่นะฮะ
เสื้อผ้ายังหุ้มโครงกระดูกอยู่
กางเกงขายาวรองเท้าบูธสีดำสองข้าง
แต่ว่ารองเท้าบูธของพรานเก่งเนี่ย
มันมีรูกระสุนปืนทะลุทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา
โคนขาขวามีเชือกสะพายปืนรัดอยู่นะครับ
ใกล้กันมีปืนลูกซองยาวอยู่นะแล้วก็มีกระโหลกศีรษะมนุษย์ด้วยนะฮะ แบบนี้นะครับ
แต่ว่าโครงกระดูกชิ้นอื่นเนี่ยยังมีเสื้อผ้าห่อหุ้มเอาไว้อยู่
ซึ่งชุดค้นหาชุดที่ขึ้นไปเมื่อวานเนี่ยมีน้องชายพรานเก่งอยู่ด้วยบอกว่าจำได้
ใช่นี่แหละครับ เจ้าหน้าที่ระบุว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
พบว่ามีเชือกสายสะพานปืนมัดอยู่ที่โคนขาขวา
ก็เลยสันนิษฐานว่าพรานเก่งน่าจะพลาด

ที่ชาวบ้านคนอื่นหรือว่าพรานคนอื่นเนี่ยผูกเอาไว้

เนี่ยฮะ จังหวะเดินไปเนี่ย

ขึงเชือกกับไกลปืนเอาไว้
เวลามีสัตว์ที่มันวิ่งมันเดินผ่านมาเนี่ยก็จะโดนอย่างนี้
แต่ว่าพรานเก่งไปโดนนะครับกระสุนก็เลยเจาะเข้าที่ขาทั้งสองข้าง
แต่ว่าทีนี้อาจจะไป ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์โทรมาขอความช่วยเหลือหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย
ก็เลยมาช่วยกันไม่ทันแล้วก็หากันอยู่นานก่อนที่เจอศพเมื่อวานนี้นะครับ
เรื่องของคดีต้องไปขยายผลต่อนะครับ ปืนผูกตรงนี้นะครับ
จะเป็นของใครเอามาผูกเอาไว้ลักลอบล่าสัตว์ป่าอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ทำให้มีคนตายอย่างนี้ก็ต้องเป็นคดีก็ต้องไปไล่ขยายผลหากันต่อนะครับ
ทีนี้บ่ายวันนี้นะครับหลังจากที่ญาติญาติได้รับศพของพรานเก่ง
ออกจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับสถาบันนิติเวช
ศพก็ถูกลำเลียงมาถึงวัดหนองน้ำเขียวนะครับ
ที่เดินทางไปรับศพเนี่ยมีภรรยากับพ่อนะครับ
พ่อคือนายประสงค์เฟื่องฟูนะครับภรรยาคือนางสาวมากลิ่นเอี่ยม
ติดต่อขอรับศพจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
พ่อจุดทูบหนึ่งดอกเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับมาที่วัด
วัดที่บ้านนะครับวัดหนองน้ำเขียว
พอศพถูกส่งมาถึงเนี่ยเพื่อนบ้านแล้วก็ครอบครัว
ที่มาช่วยกันเนี่ยนะฮะก็ทำใจไม่ได้แล้วครับ
ตอนเห็นศพพรานเก่งอย่างแม่เนี่ยนะฮะ
นางประคองเฟื่องฟูนี่ถึงกับร้องไห้นะฮะ
แม่บอกว่าร้องไห้ก็เพราะสงสารลูกชาย นะ
คือพอศพมาถึงก็เห็นการลำเลียงศพขึ้นตั้งเนี่ยนะฮะ
แม่ก็ไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้ไม่ไกลจากโรงศพลูกชายนะครับ
แม่บอกว่าก็อยากอยู่ใกล้ลูกนะฮะ
นางประคองนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดี บอกว่าเสียใจที่ลูกชายต้องมาจากไปแบบนี้
ลูกชายเป็นคนขยันทำมาหากินร่างกายแข็งแรง
เป็นพรานป่าที่เชี่ยวชาญการเดินป่าในพื้นที่แถวนั้นมาก
ไม่คิดว่าต้องมาจบชีวิตแบบนี้
แต่การพบศพอย่างน้อยก็ทำให้แม่โล่งใจ
เพราะตลอดเวลาที่หาศพกันมาเนี่ย
ตั้งแต่ลูกชายหายไปสิบห้าสิงหาคมเนี่ย
ก็เป็นห่วงตลอดไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
ไม่รู้ว่าจะไปตกระกำลำบากที่ไหน
คุณแม่ของพรานเก่งบอกกับเราว่า

ที่ลูกหายตัวไปเนี่ยนะฮะ
มันจะต้องเป็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
แต่พอวันนี้มาเห็นศพลูกจริง

มีทุกอย่างแม่อโหสิหมดเป็นยังไงแม่อโหสิเขาหมดขอให้แม่ได้เจอลูกแม่ แม่ ตั้งตารอมาว่าจะเจอ
แต่วันนี้พ่อมันเห็นมันก็อดไม่ได้
แม่ลูกอะเนอะ
แม่ไม่เคยเชื่อใครไงว่าลูกแม่ออกไปข้างนอก
แม่ถึงได้ขอร้องให้เขาช่วยค้นหา
น้องชายไม่เชื่อพ่อไม่เชื่ออาอาไม่เชื่อ
ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านไม่เชื่อ

ถ้าเขาไปไหนทุกครั้งเลยวันเดียวก็จะต้องบอกแม่

ขอบคุณทุกทีมขอบคุณประชาชนทุกคน
ขอบคุณเพื่อนบ้านขอบคุณทุกคน
ที่เขามาลำบากบางคนก็มาเจ็บ
คนก็ช่วยกันด้วยใจทั้งนั้นเลย

กล่าวขอบคุณทุกคนนะครับ

ที่ช่วยกันค้นหาลูกชายนะครับ

แต่ก็โล่งใจที่เจอลูกชายนะครับ
ที่ผ่านมามีหมอดูมีร่างทรง
บอกว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปบนเขา
ไม่ได้หายไปบนเขาแต่ว่าออกไปนอกพื้นที่นะครับ
เรื่องนี้พ่อบอกว่าครอบครัวก็ไม่ติดใจนะครับ
เพราะยังไงก็ถือว่าหมอดูคนนั้นมีน้ำใจมาช่วยเหลือมาค้นหา
หากจะมาร่วมงานศพมาเคารพศพพรานเก่ง

ส่งกุศลให้เขาแล้วกันเนอะ
เขาเป็นอยู่สุขสบายแล้วก็ถูกคนเข้ามาช่วย
คนหาก็ให้มีความสุขอย่าเจ็บอย่าป่วยเนอะ
ก็รู้สึกเครียดเนอะว่าเราก็ไม่อยากจะพูดเนอะ
เกิดไปเป็นจริงแล้วก็โอ้โหใจหาย
ทีนี้มันอยู่ข้างในเออโล่งเลยนี่สบายใจนั่นเนี่ย ครับเออคล้ายๆก็เราก็ปลดล็อกเลยเนี่ย
หมอดูที่คุณพ่อพูดถึงก็คงหมายถึง
สัมภเวษีนะฮะคือความจริงทางครอบครัวเองก็ไปเชิญหมอปลามาให้ช่วยค้นหาให้หน่อย
แต่หมอปลาบอกว่าดูแล้วเนี่ยไม่มีสัญญาณว่า หมอพรานเก่งเนี่ยจะเสียชีวิต
หรือว่าจะอยู่ในพื้นที่เขาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เมื่อวานหมอปลาก็บอกแล้วก็ฝากขอโทษมายังครอบครัวด้วย
แล้วก็บอกว่าก็จนถึงขณะนี้ก็คือเมื่อวานนี้ที่เจอศพพรานเก่งแล้วก็ยังไม่รู้สึกสัมผัสได้ว่าพรานเก่งเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเสียชีวิตลักษณะต่างอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องมีพิธีเชิญดวงวิญญาณปลดปล่อยวิญญาณ
ซึ่งทางครอบครัวพรานเก่งบอกว่าก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องชายพรานเก่งบอกว่าครอบครัวไม่ติดใจเรื่องของหมอปลาเช่นกันนะครับ
เพราะว่าไม่อยากมีเวรกรรมอะไรต่อกันก็ถือว่าอโหสิกรรมให้กัน
เมื่อหมอปลาเขาเป็นลักษณะเหมือนหมอดูมือปราบสัมภเวสีทักอะไรมาเราก็ทำตามนะครับ
ต้องขอบคุณด้วยซ้ำที่หมอปลามาช่วยค้นหาพรานเก่งในช่วงเวลานั้น
รับว่าครอบครัวตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับการเสียชีวิตของพรานเก่ง
แต่น้องชายบอกว่าก็เตรียมใจเรื่องนี้ไว้แล้วโดยเฉพาะแม่
พอมาเห็นศพพี่ชายจริงแม่ก็ทนไม่ได้ทำใจไม่ได้ถึงกับร้องไห้ตลอดเวลา
น้องชายพรานเก่งบอกว่าหลังจากพบศพพี่ชายเมื่อวานนี้ ได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณจากจุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ
เชื่อว่าทำทุกอย่างถูกต้องหมดแล้ว พี่ชายกลับบ้านแล้ว เพราะเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มเนี่ย
น้องชายพรานเก่งบอกว่าได้ยินเสียงหมาหอนที่บ้าน นะ เป็นเสียงหมาหอนที่หอนมาจากเขาชมพู่ ที่พี่ชายไปเสียชีวิตอยู่เนี่ยหอนตลอดทั้งคืน ค่ะ
ส่วนพี่สะพ้ายนะครับก็คือภรรยาของพรานเก่ง น้องชายบอกว่าก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินบนบ้าน ได้ยินเสียงเปิดฝาหม้อที่บ้าน
หม้อแกงหม้อข้าวเนี่ยได้ยินหมดนะครับ ก็เลยเชื่อว่าพรานเก่งกลับมาบ้านแล้วจริงๆคงไม่ต้องไปทำพิธีปลดพันธนาการอะไรละอย่างที่หมอปลาเขาเป็นห่วงอะว่ายังถูกพันธนาการถูก มัดถูกตรึงอะไรไว้หรือเปล่าในที่เกิดเหตุ เพราะหมอปลาเนี่ยสัมผัสไม่ได้ถึงเรื่องของดวงวิญญาณของพรานเก่ง

ให้ตำรวจไปตามหาตามบ้านเพื่อนตามอะไร
อุมาภรรยาพรานเก่งนะครับบอกว่า

สามีหายตัวไปได้ร่วมกับชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ออกค้นหาตลอดแต่ไม่เจอนะครับ
จุดที่พบศพเนี่ยเคยเดินไปดูแล้วนะครับภรรยาพรานเก่งบอกแต่ไม่เจอนะฮะ
ตอนนั้นที่เดินไปเนี่ยมันก็มีกลิ่นลักษณะเหมือนกลิ่นศพโชยมาเหมือนกันโชยมาตามลม
แต่มันไม่แรงมากนะครับแล้วก็หากันไม่เจอด้วยนะครับ
ส่วนตัวเชื่อว่า สามีเนี่ยในวันนั้นนะตามความเชื่อของภรรยานะครับ
ที่ว่าเดินไปจุดที่เจอศพแล้วได้กลิ่นโชยมาแต่ว่าหาอะไรกันไม่เจอเนี่ย
เชื่อว่าสามีอาจจะไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยเห็นสภาพของสามีก็ได้
ในเรื่องของสภาพศพการเสียชีวิตอยู่คงกลัวว่าภรรยาจะทำใจไม่ได้
ก็เลยดนใจให้วันนั้นเนี่ยหากันไม่เจอค่ะแล้วเมื่อวานเนี้ยเจอก็เป็นวันที่ตัวเองเนี่ย
ธุระที่จังหวัดชายนาฏ ปรากฏว่าชุดค้นหาขึ้นมาเอาเจอ
เนี่ยฮะอาจเป็นเพราะว่าสามีไม่อยากให้ภรรยาเห็นสภาพของสามีก็ได้
เรื่องที่หมอปลาทักว่าสามีไม่ได้อยู่ในป่าไม่ได้หายไปในป่า
แต่ว่าไปอยู่ในพื้นที่อื่นให้ไปหาตามบ้านเพื่อนอะไรอย่างนี้
นางสาวมาบอกว่ายืนยันมาตลอดว่าสามีเป็นคนดีนะครับ
ขยันทำมาหากินครอบครัวกับชาวบ้านเนี่ยรู้ดีทำให้ไม่เชื่อตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ว่าสามีจะมีปัญหาทางบ้านอึดอัดแล้วก็หนีหายไป
คือพอมีการทักแบบนี้ก็แน่นอนว่าก็หลายคนก็มีการคอมเมนต์ต่อว่าสามีในเชิงเสียหาย
ตอนนี้ ที่สุดแล้วความจริงก็ปรากฏแล้วว่าสามีเนี่ยตายจริง
หลงป่าแล้วไปตายในป่าจริงอาจจะไม่ได้หลงป่าแต่ว่าไปถูกอะไรสักอย่างในป่าเนี่ยจะทำให้เสียชีวิต
ก็เลยอยากฝากบอกว่าเวลามีเรื่องอะไรอย่าตัดสินกันเร็วเกินไปนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ติดใจเรื่องของหมอปลานะครับภรรยาบอกนะเพราะถึงยังไงก็ถือว่าหมอปลาเนี่ยได้มาช่วยเหลือ
เดินทางมาจากเพชรบุรีมาที่จังหวัดชนบุรีมาช่วยหาสามีด้วยตัวเองนะครับ
ภรรยาพรานเก่งบอกว่าหากสามียังอยู่ตรงนี้แล้วได้ยินก็อยากบอกสามีว่าขอให้ไปสู่สุขติ และไม่ต้องเป็นห่วงครอบครัว
ก็มีคนด่าเขาเยอะ ในเพจในอะไรในเฟสในอะไรด่าเขาเยอะ เราก็บางทีเราก็แหมน้อยใจเนอะแบบบางทีไม่รู้อะก็อย่าเพิ่งด่าเลย
อย่างนี้ตายไปแล้วก็มาเรียกร้องอะไรไม่ได้แล้วเนอะ
ไม่มีอะไรคือประวัติเขาขาวสะอาด แต่เราจะให้เราทิ้งทางเขาไปเลยอะมันก็ทิ้งไม่ได้เนี่ยผลสุดท้ายเราก็เจอจริงๆอะ ถ้าเราทิ้งไปเนี่ยเราก็จะยิ่งแย่
พ่อเขาก็ว่ากลับเชิญกลับมาบ้านนะคะ แล้วก็มีเขาก็โทรหมอเขาก็โทรบอกว่าวิญญาณถึงบ้านแล้วอะไรแล้วใช่
เมื่อคืนพ่อหนูมานอนอยู่เขายังได้ยินเสียงเลยแต่เราเนี่ยไม่ได้ยินเราไม่รู้สึกอะไรเขาคงจะรู้ว่าเรากลัวผี เขาก็มีได้ยินเสียงเหมือนคนทำอะไรอยู่หน้าบ้านแก๊กก็แก๊กอะไรเข้าเข้ามาแล้วล่ะเขาคงเข้าบ้านได้เพราะแม่เขาไปเปิดประตูไว้ให้อะไรให้ เขาก็เคยบอกกับเราเนาะเขาจะอยู่กับเราไปจนแก่เลยนะ แต่ก็ไม่อยากให้เขาห่วงอะไรอะ อยากให้เขาไปสบายไม่ต้องมีห่วงไม่ต้องมีอะไร ยิ่งเราไปทำอะไร
ให้เขาห่วงเหมือนก็ยิ่งเพราะว่าพวงอะไรไปอีก ไม่อยากให้เขาเป็นห่วงคนข้างหลัง ยังไงพวกเราก็ต้องอยู่กันให้ได้ ส่วนเรื่องทาง คดีเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปขยายผลต่อนะฮะ ว่ากระสุนที่พบในตัวพรานเก่งเนี่ยมาจากปืนผูกเนี่ยใครมาผูกมาทำอะไรยังไงไว้ตรงนี้ทางคดีก็ต้องไปขยายผลต่อ ก็มี ค่ะ